มีลูกชายชาวจังหวัดสุรินนะครับ
หลังจากแม่ขับรถออกจากห้องเช่า
โดยหลังจากมีการติดตามหาตัวนั้นพบว่า
ในวันรุ่งขึ้นที่แจ้งความเรื่องแม่หายตัวไว้
กลับไปพบรถกระบะของแม่และพบศพของแม่
อยู่ในอีกท้องที่หนึ่งที่ก็ไม่ได้ไกลกันมากนัก
แต่เวลาล่วงเลยมาถึงสี่ปีก็ยังไม่แน่ใจว่าจะสามารถติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
ที่ก่อเหตุฆ่าแม่แล้วก็อำพลางศพได้หรือไม่

มูลนิธิกระจกเงาเปิดเผยข้อมูลคนตายช่วงเดือนตุลาคม สองพัน
ประกาศตามหานางสุมาลีแสงเดือนอายุ สี่สิบแปด ปี
ที่หายไปตั้งแต่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพัน
มาเกือบสี่ปีไม่มีใครทราบชะตากรรม
ว่าเธออยู่ที่ใดและยังมีชีวิตอยู่หรือไม่
การค้นหานั้นเจ้าหน้าที่มีเพียงภาพถ่ายรถกระบะสีบรอนทองคันหนึ่ง

โดยนายปราโมทหอมดอกพุธอายุสามสิบสองปีลูกชาย
เป็นผู้ยืนยันว่ารถกระบะคันดังกล่าวเป็นรถของแม่
ที่ใช้ขับออกจากห้องเช่าในคืนวันที่สิบสองพฤศจิกายน
ก่อนจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
นายปราโมทบอกว่าตัวเองและญาติพี่น้องทำใจแล้ว
ว่าผู้เป็นแม่คงไม่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้
เพราะจากสภาพภายในรถที่ถูกทิ้งกลางทุ่งนานั้น
มีคราบเลือดแม่กระเด็นอยู่ทั่วรถ
ซึ่งสิ่งที่คาใจตอนนี้คือใครเป็นคนฆ่าแม่
และฆ่าแม่ของเขาทำไม
ขณะที่นางสาวลักษณะกวดแก้วลูกสะพ้ายตั้งข้อสังเกตว่า
จะเป็นไปได้หรือไม่ที่แม่ถูกฆาตกรรม
เพราะก่อนที่แม่จะหายไปแม่ได้บอกกับเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งว่า
จะออกไปเคลียร์ปัญหากับแฟนนุ่มที่คบหาดูใจกัน
แม่ไปไหนทำไมถึงโทรไม่ติดติดต่อไม่ได้ตอนนั้น แล้วก็มาเจอเพื่อนของแม่ก็เลยทราบเรื่องครับ
แล้วแม่เราไปไหนอะครับ อืมจากฟังที่ป้าเขาเล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนแม่เขาเล่าแล้วก็ รถอยู่ตกอยู่สภาพ
อย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ใช่แบบหายไปเที่ยวหรือไปอะไรทำงานที่อื่น ใช่มันไม่ใช่อุบัติเหตุแน่
แคลงใจจากการหายตัวไปของนางสุมาลีทางครอบครัว
ตัดเพราะว่าทำไมตำรวจในพื้นที่ถึงดำเนินการอย่างล่าช้า
ต่อมามูลนิธิกระจกเงาได้รับการประสานจาก
พลตำรวจตรีไตรรงผิวพันธ์
บังคับการกองทะเบียนประวัติอาชญากร
สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ส่งข้อมูลมาว่า
ผลตรวจคราบเลือดในรถไปตรงกับศพไร้ญาติศพหนึ่ง

และนำมาทิ้งไว้ที่พงหญ้าข้างทาง
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้า
หลังนางสุมาลีออกจากห้องเช่าเพียงหนึ่งวัน
ขณะที่เพื่อนร่วมงานนางสุมาลี
ให้ข้อมูลสำคัญการหายตัวไปว่า
คนที่ต้องสงสัยคือแฟนใหม่ของนางสุมาลี
เพราะก่อนที่นางสุมาลีจะออกจากห้องเช่า
เธอได้บอกว่าจะไปเลิก
และเคลียร์ปัญหากับแฟนนุ่มต้องสงสัยรายนี้
ผู้ชายคนนี้แหละ ถ้าว่าแกอยากเลิกกันเนอะแกว่าแก
เราเคยเห็นนานไหมครับ เราไม่ค่อยรู้จักเขา
จะชัดเจนว่าแฟนใหม่ของนางสุมาลี
เข้าข่ายเกี่ยวข้องกับการหายตัวไป

แนวทางการสืบสวนยังไม่พบพยานหลักฐาน

จึงสามารถดำเนินการต่อไปได้